เมื่อวานนี้ช็อกวงการบันเทิงกันอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับกรณีที่น้องแพรวา
ที่หลายคนเรียกติดปากว่าแพรวารักติดไซเรน
น้องออกมาบอกผ่านโซเชียลผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวเลยนะคะ
ประกาศชัดว่าเธอติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
แล้วก็บอกให้เพื่อนศิลปินที่ได้ร่วมงาน
และอยู่ใกล้ชิดตั้งแต่วันที่หนึ่งหนึ่งมีนาคม
ช่วยเฝ้าดูอาการตัวเองกันหน่อยนะฮะ
ล่าสุดคุณแม่ของน้องก็มีการโพสต์ข้อความ
บอกว่าน้องแพรวาเครียดมากร้องไห้เสียใจ
เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะแพร่เชื้อให้คนรอบข้าง
คุณแม่บอกว่าลูกสาวไม่ห่วงตัวเองเลย
พอมาดูแคปชั่นก็ยิ่งสะเทือนใจค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่เขียนแคปชั่นใต้ภาพบอกว่า
คือแม่ไปกอดไม่ได้เข้มแข็งนะลูก

กับทั้งคุณแม่แล้วก็น้องแพรวากันด้วยนั่นเองนะคะ
ส่วนทางศิลปินนักแสดงที่มีโอกาสได้ร่วมงาน
ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนทยอยกักตัวเองกันแล้วนะคะ
แน็ตอนิพรเขาเพิ่งไปเย็บหน้ากากด้วยกันมา

ทั้งหมดนี้นะคะได้เจอกับน้องแพรวา
ที่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาและที่หลายคนตกใจคือ
คือน้องแพรวาเนี่ยไม่ได้เดินทางออกไปนอกประเทศ

เธอก็เลยไม่รู้ว่าต้นต่อของเชื้อที่เธอไปติดมานะตอนนี้

ก็ต้องรอน้องอีกสักระยะหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ
ซึ่งล่าสุดนะคะน้องชายของแพรวาชื่อน้องริวนะคะ

แต่ว่าตอนนี้ก็กักตัวเองกันอยู่นะคะ